ก็แวะหาเพื่อนด้วยความคิดถึง

ใช้มือถือให้เป็นประโยชน์ Siri ก็คุยไม่ ค่ะ
รู้เรื่องรู้อีกทีก็คือไปชนขอบปูนฮะ
นี่หน้ายับแบบนี้เลย

ประสบอุบัติเหตุไปชนขอบปูนใต้สะพาน

ตัวเมืองฉะเชิงเซาสภาพด้านหน้าเมื่อกี้

กระบังกรุงเทพนี่ครับระหว่างทางด้วยความคิดถึง แวะหาเพื่อน ค่ะ
สักหน่อยคุยกันตามภาษาให้หายคิดถึงระหว่างที่คุยกัน
ก็ดื่มด้วยฮะดื่มเบียร์พอเป็นกระใสแต่ไม่รู้ว่าเมาหรือเปล่า
นะครับหลังจากนั้นขับรถกลับบ้านครับอะปรากฏว่ามาเกิดอุบัติเหตุ
แล้วคุณดูฮะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม ขวดอะไร โอ้ย รู้เลยอะ
คือเก็บขวดเก่าขายหรือเปล่าไม่แน่ใจอาจจะเอาไปขายที่บ้านไง
ช่วงนี้เงินทองหายากปรากฏว่าไปเจอเหมือนขวดเบียร์เนี่ยครับ
เหมือนขวดเบียร์นะตกอยู่ที่เบาะบนรถครับเดี๋ยวคงต้องตรวจสอบเพิ่มเติม
แต่ทีนี้ที่มาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยคนขับรถตู้พี่เขาอ้างว่า
สองผมคุยกับซิริไปด้วยเดี๋ยวคงเหงาว่าอยู่คนเดียวอะนะ
ก็คุยไปด้วยมีเพื่อนคุยไงจะได้แบบไม่เหงาแล้วก็ไม่หลับด้วย
แล้วก็คุยไปคุยมาคุยไม่รู้เรื่องรู้อีกทีอ้าวชนขอบปูนซะแล้วนี่นะฮะ
ตอนนี้โทรหาประกันเรียบร้อยเดี๋ยวรอประเมินความเสียหาย
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะพี่คืออุปกรณ์เทคโนโลยีที่พี่บอกเนี่ย
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งแต่ประเด็นสำคัญคือพี่เมาด้วยหรือเปล่าล่ะ
อันนั้นก็อาจจะต้องตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะครับ

แล้วไปมาไงถึงมาชนไอ้บารีเออร์ได้อะ เพราะว่า เพราะว่าเขา แจ้งแบบ
แบบเนี้ยแจ้งแจ้งมาแล้วผมก็เลยไป ก็เลย แจ้งมา เปิด แจ้งมายังไงพี่
แจ้งมาบอกว่าเออซอยยี่สิบสี่นี่นะเขาบอกผมก็เลย
แล้วก็สิริก็บอกให้ไปชนหรือไง ฮะเดี๋ยวนะอันนี้คือนักข่าวเก่งมากเลยนะ
แปลความในสิ่งที่เขาพูดมาแบบเข้าใจอะ สิริบอกให้ไปชนหรือไงใช่
คุณผู้ชมคิดว่าเป็นแบบไหนล่ะครับ ฟังที่พี่เขาตอบน้ำเสียง
แววตาสีหน้า เมาหรือเปล่าเนี่ยแต่ เจ้าตัวเขาบอกว่าไม่เท่า ค่ะ เออ
ไหร่หรอกนะอ้าวก็ซ่อมเองทำเองก่อนในเบื้องต้นนะครับ คนเห็นเหตุการณ์ ค่ะ
แม่ค้าขายส้มตำอยู่แถวนั้นกำลังโขกส้มตำเลยโป๊กโป๊กโป๊กโป๊ก
เนี่ยนะฮะนี่คุณป้าบอกว่าไอ้ตอนแรกนึกว่าเขาจะแวะมาซื้อส้มตำนึกว่าเขาหิวจะมาซื้อส้มตำไก่ย่างก็เห็นขับชักเข้าชักออกอยู่แบบนั้นนะเหมือนชะลอเหมือนคนไม่ค่อยชินทางอะรู้อีกทีอ้าวโครมชนไปซะแล้วนะครับอะแล้วตอนที่เขาเดินลงมาคุณป้าบอกเหมือนเขาเดินเสเสเป๋ๆเหมือนกันนะ
ไม่รู้เมาหรือเปล่าเมาหรือไม่เมาต้องให้ตำรวจตัดสินใจนะฮะ

พี่คงไม่ได้เจ็บหน้าอกเนาะสามารถเป่าได้ปกตินะฮะ
ก็ ตรวจสอบต่อตามกฎหมายครับ
หลังจากนี้เชื่อว่าเคสแบบนี้เนี่ย
ตำรวจก็ต้องให้เป่าตั้งแต่แรกไม่นั้นมันก็จะกลายมาเป็นประเด็นยาวนะคะ